มามา อืมอืม มา
ยอมแพ้มัน

คุณ โอเค โอเค โอ้ ยสุดยอดพวก

องค์กรแล้วก็ เลี้ยว คุณดูแผนที่ได้มันมากหมุนติ้วเลย
อ่านว่าอะไรอะพี่ เดี๋ยวขับรถอยู่
ตรงไปนี่ไงสามแยกแล้วตรงตรงตรงตรงพี่ใช่

ตรงตรง ตรงไปว่า ใช่ครับตรงไปฮะ
ไม่หลงนะ ไม่หลงไม่หลงชัวร์ตรงไปเลย
เดี๋ยวพอเจอโค้งอันตรายปุ๊บตรงไปเลย อ่า
เพราะโค้งแล้วอันตราย เพราะมันโค้งอันตรายเราต้องตรงไป

ภูเขาไฟ ร้านอาหารไทยพื้น

อยู่ที่ถนนเพชรเกษมอำเภอ

นะค่อยปูนะเพราะว่าก่อนกินพี่พี่บอก

ได้ โอเค จบ เป็นคอนเซปต์ร้าน เฮ้ยอันนี้ปะวะ กุ้งอบภูเขาไฟ ไปเล เฮ้ยใช่ใช่
ครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห อะไรพี่ ครับผมเห็นฮะ นี่ภูเขาไฟนี่ กุ้งครับ

อะไรวะ เฮ้ยไปไหมไปไปไหมเฮ้ยไปไหมปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ดับเพลิงเหรอครับ อ๋อ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพับพับเฉยๆ เฮ้ยเผาไฟด้วยเฮ้ยมีไฟจริงด้วยอะ เฮ้ยเผาไฟอะ ตัวช่วยมา

เลย คุณพี่เปิดหน่อยคุณพี่เปิดหน่อย โอ้โห เฮ้ยไม่เยอะอย่างเงี้ย อุ้ยฉาจังเลยตัวช่วยเชฟ
ตัวช่วยด่วน เฮ้ยเราเรากี่ถาดนะสองถาด คนละ ถาดสบาย เชฟแล้วเชฟ
ของพี่ก๊อฟครับวางไว้พันสองครับได้สองถาด

เมนูกุ้งอบภูเขาไฟ
โดดเด่นอยู่ที่การจัดเสิร์ฟที่มาแบบภูเขาไฟ
ที่ปะทุด้วยเปลวไฟที่พวยพุ่งออกจากปากปล่องภูเขาไฟ
เผาจนกุ้งสุกหอมอร่อยโดนใจ

ตัวช่วยตัวช่วย ช่วยมา ช่วยมา ช่วยเหรอพี่ แล้ว

ตัวช่วยด่วนเลยเชฟกุ้งเต็มหน้าหมดตอนนี้ไม่ไหวแล้ว

ทั้งสองคนนะครับหันหลังเข้าหากันครับ

อมน้ำให้เต็มปากเลยครับ

น้ำเย็นไหมวะ อืม

ผมจะลดให้ หนึ่งจานครับ
เชฟหนึ่งจานบ้าแล้ว

ให้กินหนึ่งจานหรือว่าอะไร ลดแค่หนึ่งจาน

เชฟ เชฟ รถหนึ่งจานเหรอ นี่ไง

อะไรทำไมคุณแบ่งไปให้จานล่ะ

ยัดเข้าไปแบบ สี่สิบห้าสิบ ชิ้นอะ

อื้อหือ แล้วพี่
เร็ว ตามเพื่อนมา กินก็ เนี่ย ยัง หมดยัง ได้ ไป หมดเดี๋ยวก็จะอร่อย เอาเว้ยเอาเว้ยเอา
เอาเว้ย เออ เราพลิกกลับมาแซงแล้วไปเลยไปเลย เอาแล้ว
อีกนิดเดียวอ้วกแล้วนะเนี่ย บอกเลย
เกิดมาไม่เคยกินกุ้งเยอะขนาดนี้

แต่นี่มันก็มากเกินไป
เออคุณไป ไป อ๋อ